เอ้าคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของการขอ
ขอติดรถไปด้วยได้ไหม ให้ไปด้วยเถอะสงสารเขาเอ๊ะ จ้า
สรุปว่ารู้จักกันหรือเปล่าถึงจะไปขอติดรถด้วยนะครับ
อ้าวก็อยากติดรถไปด้วยสาวสวยดี มันเย็นดี
เออ พี่สาวครับ ผมขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ อืม ทำไมอย่างนั้นนะ
อ้าวก็ผมโตเป็นนุ่มแล้วครับนี่จะขอตามไปด้วยได้ไหมครับ หนีตามสาวอะดิ
ดูสายตาสิ วาวอน
เอาจริงน้องใบตองถ้าคุณเจออย่างนี้คุณเอาไปด้วยไหม

เออแต่เนี่ยด้วยความที่ว่าสาวคนนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงจริง

คืนเอาไปเดี๋ยวหาว่าขโมยหมาเขาจริง
ใช่ไหมแต่อยู่มันโดดขึ้นมาบนรถเนี่ย
ไม่รู้มันมาหลบร้อนหรือว่ามันต้องการจะตากแอร์ตักแอร์ให้มันเย็นเย็นฉ่ำ
จริงว่ามันคงร้อนอยู่นี่หรืออยากจะไปด้วยจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน
สุดท้ายนะครับ ก็ต้องไล่เจ้าหมาตัวนี้ลงไปก่อน
เฮ้ยออดอ้อนซะจริงเลยเชียวโอ้ จะมาขอไปด้วยแต่มันน่ารักจริงๆนะมันมาจากไหนอะสงสัยเขา
น่าจะเป็นสุนัขที่มีคนแถวนั้นเขาเลี้ยงไว้แหละ
ใช่แล้วก็คงจะคุ้นเคยกับการขึ้นรถแบบนี้หรืออาจจะเข้าใจว่ารถคันนี้เป็นรถตัวเองหรือเปล่า
สิเออว่ามาตากแอร์ด้วยแหละรู้แหละว่าเขาแบบเปิดแอร์ทิ้งไว้อย่างนี้

ไปขอขึ้นรถคงไม่ได้มั่วตัวโอ้เดี๋ยวแฟนก็มายุ่งเลยนะบอกให้